ข่าวเศร้าสำหรับคนเลี้ยงหมามาอีกแล้วนะคะ พิษบูค่ะ
คือลูกสาวลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยเอาพิษบูมาเลี้ยงสองตัว
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะเลี้ยงมาได้ประมาณแบบสองปีแล้ว
ปรากฏว่าเมื่อคืนค่ะเจ้าพิษบูสองตัวนี้นะคะ
เข้ามาในห้องนอนของพ่อของเจ้าของก็คือคุณตาเนาะ
คุณตาป่วยเป็นอมพลึกนอนติดเตียงมาหกเดือนแล้วค่ะ
กัดคุณตาตายคาเตียงเลยนะคะเพราะคุณตาแกลุกหนีไปไหนไม่ได้
กว่าลูกจะตื่นมาเจอคือเช้าข้ามคืนแล้วช่วยอะไรพ่อไม่ทันแล้ว
แล้วสภาพคือขออนุญาตอธิบายแค่นิดเดียวแล้วกันว่า
มันกัดลึกจนกระโหลกเปิดอะค่ะ เห็นกันถึงกระโหลกเลยนะคะ
คุณตาประทีบวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะแกนอนเสียชีวิตอยู่คาเตียงผู้ป่วยเลยค่ะ
และอย่างที่บอกเตียงที่ชุ่มไปด้วยเลือดกว่าลูกจะมาเจอก็คือข้ามคืนไปแล้วนะคะ
ลูกก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ทางญาติก็มีการนำร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนา
ได้คุยกับลุงฉลองซึ่งเป็นญาติคนตายนะคะ

ลูกสาวกับลูกชายคนตายเป็นคนเอามาเลี้ยง

กลางวันปกติจะขังสองตัวนี้ไว้ในกรงล็อกอย่างดี

ข้างนอกกรงเพื่อให้เฝ้าบ้าน อืม
ส่วนผู้ตายเนี่ยป่วยเป็นอำมพลึกติดเตียงมาหกเดือนแล้ว

กับภรรยาก็คือแม่ของเจ้าของไอ้เจ้าบิ๊กกับเจ้าแบล็คเนี่ยนะคะ
พอดีวันเกิดเหตุแม่เนี่ยไปงานศพที่กาญจนบุรี

ส่วนลูกนอนอยู่ชั้นสองของบ้าน
ปกติช่วงกลางคืนเนี่ยเวลาปล่อยเจ้าบิ๊กกับเจ้าแบล็คทั้งสองตัวออกมาจากกรง

แต่ก็ไม่เคยไปกัดหรือว่าทำร้ายใครมาก่อนเลย
ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นกับเจ้าของตามปกติ
แต่เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มารู้อีกทีนึงก็ตอนเช้าที่ลูกสาวจะเข้าไปหาพ่อในห้องนอน
แล้วสภาพที่เห็นก็คือพ่อนอนเสียชีวิตจมกองเลือดไปแล้วอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทุกคนบอกไม่เข้าใจและไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนหกโมงประมาณหกโมงสิบห้านะครับ ลูกสาวตื่นนอนมาก็
กูแต่มันเข้าไปอยู่แต่มันเข้าไปเล่นแล้วมันก็ออกมาเนี่ย แต่นี่มันมันมันไปได้ ทำลายหมดอะ มันขึ้นกระโดดไปบนเตียงเลยไปขำในบนเตียงเลยไปกัดกินในบนเตียงหมดแล้ว ส่วนเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเองก็เล่าให้ฟังนะคะว่าบ้านเขาก็เลี้ยงหมาพันธุ์ไทยอยู่หลายตัวหลายครั้งอะหมาเขาก็มาแหย่หมาบ้านหลังนี้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ากลางวันเนี่ยเจ้าบิ๊กกับ
แบล็คพิษบูสองตัวนี้มันจะถูกขังอยู่ในกรงถูกไหมคะมันออกมาไม่ได้ทีนี้ปีที่แล้วมีอยู่วันหนึ่งสักสองทุ่มได้ หมาพิษบูบ้านของฝั่งคนตายเนี่ยมันหลุดออกมา แล้วก็มากัดหมาเขาตายไปหนึ่งตัวตอนนั้นเขาก็จะเข้าไปห้ามเหมือนกันนะคะแต่ลูกสาวแบบร้องบอกเลยว่าอย่าเอาน้ำสาดอย่าเข้าไปห้ามเองเอาน้ำสาดก็ไม่เป็นผล
ทั้งขู่สุดท้ายเขาต้องวิ่งหนีเข้าบ้านแล้วหมาเขาก็โดนกัดจนตายค่ะก็บอกให้เจ้าของเจ้าบิ๊กกับเจ้าแบล็คมาลากหมากลับไปถามว่าตอนนั้นเนี่ยโกรธไหมเขาบอกว่าเขาก็ไม่โกรธนะเขาเข้าใจไม่ได้

เพื่อนบ้านที่รู้จักกันดี แล้วเขาก็ยอมรับว่าเออหมาเขาก็หลุดออกไปหมาอีกฝั่งก็หลุดออกมาแล้วหมาเขาก็ไปแหย่หมาฝั่งนู้นด้วย มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่ก็ช็อกเหมือนกันที่ว่านี่มันถึงขั้นกัด คนในบ้านตายเลย เหรอ ภาษาโคราช
มันก็เคยไปหยอกกันนะเพราะประตูมันเห็นไหมประตูมันเป็นรีโมทแล้วมันใสใช่ไหมไม่หยอกกันอยู่นึกว่า มันรู้จักกันอะปรากฏว่าวันนั้นมันออกมาตอนดึกประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละมืดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหมาหมาอะไรนะก็เอา เอา มือถือไปส่องดู เออแล้วก็บอกลูกสาวเอาน้ำสาดมันเพราะมันกัดแล้วให้มันหนีเพราะเราเราเห็นแล้ว
กันเยอะก็ก็ชาวบ้านเขาก็กลัวกันอะ ตัวเจ้าของเองก็ไม่มั่นใจแล้วไง ว่า มันจะก่อเหตุแบบเดิมอีกไหมก็เลยต้องประสานกรมปศุสัตว์ของอำเภอมารับเจ้าบิ๊กกับเจ้าแบล็คไปไว้ที่ศูนย์กักกันสัตว์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันกับเจ้าของสุนัขอีกครั้งหนึ่งว่าครับ แล้วทำยัง ไงอะ
จะเอายังไงจะเลี้ยงต่อไหมถ้าจะเลี้ยงต่อก็ต้องหามาตรการกัน
แต่ถ้าไม่เลี้ยงแล้วเนี่ยก็ต้องมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือว่ามูลนิธิหาบ้านให้กับเจ้าบิ๊กกับเจ้าแบล็คใหม่นะคะ
แต่อย่างนี้จะเอาไปยังไงมันมันยังเห่ายังดุอยู่เลยนะเนี่ย
ช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอห้างฉัด
เอากรงหมาเข้ามาในที่เกิดเหตุแล้วก็วางยาสลบซึ่ง
ฉีดยาสลบให้มันทีละตัว
ไม่งั้นมันดิ้นฉีดไม่ได้ ถูกต้องค่ะดูสิ
คือทุกอย่างต้องทำด้วยความระมัดระวังค่ะ
คือจะเปิดกรงก็เปิดไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าพิษบูเนี่ยมันใจดีหรือเป็นมิตรกับเจ้าของก็จริง
แต่กับคนอื่นเนี่ยมันก็เอาตายเหมือนกันนะคะ

ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ
พอฉีดยาสลบจนมันสลบเรียบร้อยแล้ว
ก็ค่อยแบกขึ้นกรงที่มีการเตรียมเอาไว้
ก่อนที่จะนำไปที่ศูนย์กักกันของสัตว์จังหวัดลำปาง ใช่ เนี่ยเริ่มนั่งแล้วแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะ ค่อยๆหลับนะคะ หลายคนก็ นี่ค่อยๆซึมแล้วค่อยๆ ซึมแล้ว
มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่ฮิ้วมาแล้วเขาบอกพิษบูเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เจ้าของเลี้ยงเองกับมือทำไมมันถึงยังอยู่มากัดเจ้าของตาย

ใช่คือเขาบอกว่าพิษบูเนี่ยมันเป็นหมาพันธุ์สายพันธุ์นักล่า
คือมันเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เอาไว้เป็นเหมือนหมากรงที่เอาไว้กัดกัน

ซึ่งเขาบอกว่าสัญชาติยานการเป็นจ่าฝูงเป็นนักล่าของมันเนี่ย

แม้ว่าอยู่ในบ้านมันรู้ว่าเราคือเจ้าของ

แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มรู้สึกว่าจ่าฝูงมันอ่อนแอลง
มันพร้อมที่จะเหมือนกับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเองได้ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดเหตุการณ์ที่บางครั้งอยู่มันกัดเจ้าของทำร้ายเจ้าของ

แล้วเขาบอกเลยว่าอันนี้เป็นสมาคมพิษบูที่ต่างประเทศนะคะ
เขาบอกไว้เลยว่าถ้าคุณจะเลี้ยงหมาพันนี้ห้ามเอาเข้ามานอนในบ้านเด็ดขาด

ห้ามเอาเข้ามานอนในบ้านเพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
บวกกับยิ่งอากาศร้อนหมายิ่งหงุดหงิดค่ะ
เนี่ยคือมันหลายอย่างผสมกันนะคะมันก็เลยเกิดเป็นแบบนี้
ถ้าใครอยากจะเลี้ยงหมาพันธุ์นี้หรือว่าพวกหมาพันธระกูลนักล่าจริง
บอกว่าคุณต้องไปเข้าคอร์สเลยนะ
ทั้งคุณและหมานะต้องไปเข้าคอร์ส
หมาเนี่ยไปเข้าคอร์สฝึกอบรมวินัยให้รู้ว่าใครคือเจ้าของใครคือเจ้านาย
แล้วคนก็ต้องเข้าไปเข้าคอร์สเหมือนกันเพื่อให้รู้ว่านิสัยใจคอมันเป็นแบบไหน
ต้องศึกษาให้ละเอียดจริงคุณถึงจะสามารถรับผิดชอบมันได้